ในชุดสีแดงครับแชมป์สองสมัยจากญี่ปุ่นลงสนาม

ต่อหก ครึ่งแรกเนี่ยนาโกย่าขึ้นนำก่อนนะครับ

ยิงคืนสองลูกรวดจากชายานอาลินเนจาร์ดนะครับ

ไปเจอทีเด็ดของวิกไวเปอร์เข้าไปนะครับสำหรับนาโก
แต่ว่าพวกเขาก็สู้เต็มที่นะครับ
แล้วก็ตามตีเสมอได้ในจังหวะนี้นะครับ

จากนั้นก็วิกไวเปอร์ยันอยู่คุณผู้ชมครับ

ทำให้นาโกย่านั้นจำเป็นต้องชนะชนบุรีบลูเวฟเท่านั้น

ก่อนที่จะลงสนามในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
แข่งขันกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ